คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่ครอบครัวนี้กันบ้างดีกว่า
น่ารักทั้งบ้านครอบครัวคุณชมพู่อริยาค่ะ
เมื่อคราวก่อนเมื่อคราวก่อนนะคะพาขอพาลูกแฝดไปชิมลางก่อน
ออกทริปนะคะไปใกล้นี่ก่อนไปฮ่องกงก่อนนะคะ
ล่าสุดคุณจัดใหญ่จัดเต็มค่ะ
นี่จะหนีบทั้งคุณสามีแล้วก็ลูกน้อยฝาแฝดนะคะ
ไปนี่ด้วยเลยร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคคุณผู้ชมค่ะ
โดยหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ในงานอีเวนต์ก็แพ็คกระเป๋า

ซึ่งในงานสาวชมพู่นะคะเผยให้ฟังค่ะ
ถึงการเตรียมตัวต่างว่าค่อนข้างพร้อม
แล้วก็ได้มีการซักซ้อมจากทริปฮ่องกงมาแล้วด้วยนะคะ
ส่วนประเด็นดราม่าเรื่องวิธีการเลี้ยงลูก
ชาวเน็ตนั้นชอบเข้ามาติ้งบ่อย
สำหรับทริปนี้นะคะกังวลมากน้อยแค่ไหน

ฮ่องกงมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะไปอะไรหรอก

จะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง

บางทีก็แผนที่เราเตรียมไว้ก็จะใช้ไม่ได้

กลัวดราม่าอีกไหมคนคนช่วยเลี้ยงลูกเยอะ
ป้อนข้าวล่าสุด
เหมือนเดิมว่าเออเรารู้อยู่แล้ว
ไม่ได้ซีเรียสนะก็อย่างที่บอกทราบอยู่แล้วว่า

แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็คืออยู่ที่เราตัดสินใจแหละบ้านใครบ้านมันเนอะ
เราก็เข้าใจจุดที่เรายืนอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ข้าม
นี่ไงข้ามไปนะคะเป็นคุณแม่สุดสตรองจริงค่ะ

ก็คือเรื่องป้อนข้าวนะคะกับนมผสมให้กินค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีดราม่าเหมือนกันคุณแพทย์ณปภานะคะ
ก็บอกว่าป้อนข้าวน้องเรสซิ่งเร็วไปหรือเปล่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเชื่อว่าทั้งสองคุณแม่ปรึกษาคุณหมอเป็นอย่างดีแน่นอน

ก่อนหน้านี้คุณชมพู่ก็มีประเด็นดราม่าเรื่องการอุ้มลูกแล้วก็ถ่ายรูป

แต่อย่างที่เธอบอกว่ามีลูกทั้งทีแม้คนช่วยเลี้ยงเยอะจริงในโลกโซเชียลนะคะ